สงขลาค่ะเรื่องนี้โอ้โหแม่ค้าขายก๋วยจั๊บท่านนี้
ใจเด็ดจริงจริงนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมคือมีคนร้ายขี่รถจักรยานครับ
ยนต์เข้ามาจะมายิง แม่ค้าคนนี้เอามือเนี่ย อืม
จับปากกระบอกปืนแล้วจับเอาไว้แน่นแล้วยื้อแย่งกันอยู่
คือจับแน่นมากจนปืนลั่น ปืนลั่นค่ะก็คือกระสุนมันก็ เหรอ
โดนนิ้วอะโดน มืออะคนร้ายก็หนีไปเธอก็หนีไป อ้าวครับ
เนี่ยค่ะเธอรอดนะคะเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณเยื้องกับร้านก๋วยจั๊บภาพนี้ค่ะ นี่นะคะ ครับ
หลังตลาดคลองแงะที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา
เจ้าของร้านเป็นผู้หญิง ขี่รถจักรยานยนต์มาที่หน้าร้าน
มีผู้ชายใส่เสื้อยืดใส่กางเกงขาสั้น เนี่ยแล้วเหมือนกับจะเอาปืนไปยิง
นี่นะคะ เธอสู้อะคือเธอเอามือจับปากกระบอกปืน
จนปืนลั่นใส่มือโอ้โห แล้วเธอก็วิ่งหนี นี่นี่โอ้นี่
จังหวะตรงนี้นะ เนี่ยเนี่ยแล้วมันมีจังหวะยื้อแย่งกัน
แต่เธอบอกเธอกำแน่นนะพี่อุ๋ย คือกำแน่นมากอะ กำแน่นเลยนะ
กะไม่ให้เหนียวไกลได้เลย แต่มันลั่นแต่มันลั่น
กระสุนมันออกเนี่ยเนี่ยยื้ออยู่แบบเนี้ยนี่เธอวิ่งหนี
ปั้งไปแล้วเนี่ย คนก่อเหตุก็เดินหายไป นี่นะคะ ตำรวจลงพื้นที่ ครับ
ไปตรวจสอบคราบเลือดเต็มพื้นเลยค่ะแต่ไม่มีปลอกกระสุนปืน
ก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นปืนชนิดไหนคนเจ็บเป็นเจ้าของร้านนะคะ
เจ้าของร้านก๋วยจั๊บนางสาววิภาอายุสี่สิบห้า
กระสุนมันเข้านิ้วนางด้านขวา ชาวบ้านนำส่งโรงพยาบาล
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึง จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ ครับ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าคือเมื่อเช้าเนี่ยนางสาววิภาท่านเนี้ยค่ะ
กำลังจะเปิดร้านอืมมีชายสูงอายุน่าจะห้าสิบกว่า
ไปหาที่ร้านรู้จักกันยืนคุยกันพักนึง
ผู้ชายคนนี้ชักปืนออกมาคือไม่รู้ว่าจะขู่หรือจะยิงจริง
แต่เธอเอามือกำปากกระบอกปืนไว้ก่อนเลยอะแล้วกำไว้แน่นมาก
แล้วมีจังหวะยื้อไปยื้อมาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่
ปืนลั่นโดนนิ้วนางด้านขวาแล้วเศษกระสุนมันกระเด็นเข้าหน้าอกเธอด้วย
แต่ไม่ทะลุ เธอก็วิ่งหนี คนร้ายก็เดินหนีเนี่ยดูแผลนะคะ
ที่นิ้วแบบเนี้ย เราส่งคุณวิมลวันธรรมพักดีลงพื้นที่ไป
นี่คือบาดแผลที่นิ้วเธอ จุดเกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สองชั้น ครับ
บ้านของคนเจ็บมีรถเข็นขายก๋วยจั๊บอยู่หน้าบ้าน
ยังมีรอยเลือดอยู่เลยนะคะมีรอยเลือดอยู่หน้าบ้าน
เราได้คุยกับลูกชายของคนเจ็บค่ะนายวิสรุตอายุยี่สิบแปด
เล่าให้ฟังว่าแม่ยังอยู่โรงพยาบาลหาดใหญ่ ต้องผ่าเอากระสุนออกจากนิ้ว
พักฟื้นหลายวันเพราะว่าแม่ทำอาหารทำงาน
มันก็ใช้มือใช้นิ้วขายก๋วยจั๊บค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้ก็เลยยังทำงานไม่ได้ ลูกชายบอกว่าปมเหตุ
มันน่าจะมาจากเงินหมื่นนึงแม่เนี่ยไปยืมเงินเฮียชัย
เมื่อปลายปีที่แล้วมาทำธุรกิจร้านก๋วยจั๊บนี่แหละ
ก็ย้ายจากหน้าร้านทองมาที่จุดเกิดเหตุ
ตรงนี้มันมีโต๊ะ ลูกค้านั่งได้มันไม่แออัดด้วย
แต่แม่บอกว่าก็ทยอยคืนเงินไปหมดแล้วนะ
ลูกชายเฮียชัยอายุประมาณยี่สิบมาเก็บทุกวันเลย
วันละร้อยสองร้อยสามร้อยประมาณนี้ค่ะ
ครบแล้วจ่ายทุกวันจนครบแล้ว
แม่ก็ยืนยันว่าจ่ายครบจริง
แต่ไม่รู้ว่าเฮียชัยกับลูกชายคุยกันหรือเปล่า
คือลูกชายมาเก็บเงินแล้วเอาเงินไปให้พ่อหรือเปล่า
หรือว่าพ่อลูกไม่ได้คุยกันไม่รู้เรื่อง
แต่ตัวแม่จ่ายเงินให้กับลูกชายเฮียชัยค่ะ
นี่ค่ะ ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด จะเจ็บฟรีไหมเนี่ย
คือถ้าแม่ไม่สู้ หรือถ้าปืนมันลั่นมันไปโดนส่วนอื่นอืม
คืออาจจะเจ็บหนักอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยไงคะ
ก็ดูแล้วมันอันตรายนะถ้าเกิดว่าแม่ไม่มีสติอยู่เลย
แบบกำลังจังหวะตกใจอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดว่าเออเฮ้ยทำอะไรไม่ถูกยืนให้เขายิงเฉยๆผมว่าน่าจะตายเลย
นี่ดีที่ว่าแม่ยังมีสติพยายามจะหนี
อืมก็เลยรอดคมกระสุนมาได้เนอะ

คือร้านขายก๋วยจับของคนเจ็บอะค่ะ
เพิ่งเปิดขายได้แค่ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งอะนะคะ

ชาวบ้านบอกว่าตัวคนเจ็บก็ดูน่าเครียดมาสองสามวันแล้ว
ช่วงเกิดเหตุประมาณหกโมงครึ่งทุกคนอยู่ในบ้านก็ไม่ได้ยินเสียงหรือเห็นอะไรผิดสังเกต
แต่เสียงปืนดังเนี่ยค่ะชาวบ้านก็ไม่คิดด้วยซ้ำว่าเป็นเสียงปืนนึกว่าเป็นเสียงประทัดก็ไม่ได้สนใจ
ตัวคนเจ็บวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านก็เลยช่วยกันโทรเรียกรถพยาบาล นะคะนี่คือภาพเหตุการณ์คือมันจะชัดเลยว่ายื้อ
ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเพิ่มค่ะจะเห็นตั้งแต่ที่ผู้ก่อเหตุมารอตัวคนเจ็บ
ผู้ก่อเหตุนะคะเดินไป แล้วก็ไปนั่งในร้านรอ รอตัวเจ้าของร้านกลับมา เพื่อที่จะลงมือก่อเหตุ ครับ
ทีมข่าวของเราได้ภาพหลังก่อเหตุด้วยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
เส้นทางหลบหนีนะคะแต่เวลาในกล้องวงจรปิดตรงนี้มันเร็วกว่าเวลาจริงประมาณสิบนาที
ผู้ก่อเหตุเดินลัดเลาะไปริมถนนเดินไปเรื่อยมุ่งหน้าไปโรงแรมแห่งหนึ่ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุสักสามกิโลกว่า
สุดท้ายจับผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
นายวิชยุทธสุทธิศักดิ์ภักดีอายุห้าสิบ
ไปจับได้ริมถนนกาญจนวนิชฝั่งขาเข้าหาดใหญ่
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสามกิโล
แล้วก็มีอาวุธปืนนะคะเป็นปืนปากกากระบอกหนึ่ง
ปลอกกระสุนจุดสองสองหนึ่งปลอกกระสุนจุดสองสองอีกสามนัด
อยู่ในกระเป๋ากางเกงมีมีดด้วยค่ะอยู่ในถุงพลาสติก
จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่าก่อเหตุจริง
แต่เขาบอกเขาไม่ได้ยิงไม่มีปืนมีแค่มีด
แต่สุดท้ายก็ปืนอยู่ที่ตัวก็จำนวนด้วยหลักฐานอยู่ดีอะค่ะ ครับ มีเหตุอะไรกัน อ๋อเหรอ กู้เงินผม อืมอ่าผมไปทวงหลายครั้งก็ไม่ให้ อ๋อแล้วพี่
พี่ใช้อะไรทำร้ายเขาอะ พี่ใช้อะไรทำร้ายเขา มีดเหรอ ไหนครับ มีดอย่างเดียวนะ
แล้วนี่จะไปไหนนี่ พี่จะไปไหนนี่
สุดท้ายถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะคะ

ครอบครองปืนเครื่องกระสุนปืนพาปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

อาการของคุณวิพานิดนึงนะคะเธอปลอดภัยแล้วค่ะ
คุณหมอผ่ากระสุนที่ฝังข้างในนิ้วนางออกมาเรียบร้อยแล้ว
แต่ก็ต้องพักรักษาตัวอีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์เธอฝากแก้ข่าวนิดนึงนะคะ
บอกว่าไม่ได้โต้เถียงอะไรกับเฮียชัยผู้ก่อเหตุเฮียชัยมาถามเรื่องเงินที่ยืมไปจริง
เธอก็ตอบด้วยน้ำเสียงธรรมดาว่าจ่ายคืนให้กับลูกชายเฮียไปหมดแล้วนะ
มาทวงเงินแล้วยืมต่ออีกเหรอ เออ
เฮียชัยเลยดึงปืนออกมาจากกระเป๋าแล้วยิงอะแต่ยิงไม่เข้า
ครับ เฮียชัยยิงไปแล้วนัดหนึ่งด้วยนะ
แต่ไอ้ที่เอามือจับปากกระบอกปืนแล้วยื้อแย่งปืนกันเนี่ยมันคือนัดที่สอง
กระสุนมันเลยเข้านิ้วนางของเธอเธอก็ได้ เนี่ยต้อง ไปผ่าตัดที่โรง พยาบาลนะ คะ แต่ว่าแต่ว่าเฮียชัย นี่ไม่ไม่ ไม่เคย
เกือบตายนะ ใช่ค่ะ